มาที่รุ่นเหรนรุ่นหลานของคุณยายกันหน่อย
น้องสองคนนี้อายุเก้าขวบกับสิบขวบหลังเลิกเรียน
ไปเปิดหมวกร้องเพลงตามตลาด
หาเงินเรียนหาเงินช่วยพ่อแม่และครอบครัว

ขั้นต่ำมาแปดร้อยขั้นสูงสุดสามพันบาทต่อวัน

วัดได้จากยอดเงินที่คนร่วมสมทบทุนการศึกษาไป

สูงสุดก็ได้สามพันนะคะพี่นักข่าว โอ้โห

วันละ สามพัน มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำสิบเท่าจ้ะหนูจ๋า วันละ

นี่ฮะคือน้องจุ๋ยเด็กหญิงมานิตาผิวบางอายุสิบขวบกับน้องต้นหอม
เด็กหญิงออนสุดาพิมพ์สามรีอายุเก้าขวบ
ทั้งสองคนไม่ใช่พี่น้องกันแต่เป็นญาติกัน
เรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านดงกระทงยามท่า
ประชุมที่จังหวัดปราจีนบุรีทั้งสองคนจะเปิดหมวกร้องเพลงตามตลาดนัดชื่อว่าตลาดนัดสุภผลกบินบุรีที่อำเภอกบินบุรี
ก็ไปถามว่าน้องทำไมถึงต้องมาร้องเพลงเปิดหมวกกันด้วยน้องบอกว่าหนูอยากหารายได้เป็นทุนการศึกษาแล้วก็ช่วยพ่อแม่แบ่งเบาภาระครอบครัว

วันหนึ่งได้เท่าไหร่ก็สักสองสามพันนะคะ
วันที่ไม่ได้ไม่ได้ก็แปดเก้าร้อยอะค่ะ

น้องก็จะตะเวนไปร้องเพลงตามตลาดนัดทุกที่เลยครับ

ส่วนเงินที่ได้ก็จะไปให้พ่อให้แม่ให้ตาให้ยายเก็บไว้
แล้วก็ที่เหลือก็แบ่งกันสองคนด้วยนะครับ
ขณะที่คุณตากิติชัยศรีบุรินอายุหกสิบเอ็ดปีนะฮะ
ก็เป็นตาของน้องสองคนนี้ก็บอกนะครับว่า
หลานทั้งสองคนชอบร้องเพลงมากเลย
ทุกครั้งที่ตากับยายไปขายของตามตลาดก็จะมากันด้วย
หลานขอมามาร้องเพลงเปิดหมวกหารายได้
มันมีลำโพงชุดหนึ่งใส่เสื้อนักเรียนแล้วก็มาเต้น
มาร้องคนนึงเต้นไปคนหนึ่งร้องไป

ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปอย่างน้องสองคนนี้นะครับ